คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เรื่องนี้
ที่บอกว่าเป็นเรื่องเช้าของวงการผ้าเหลืองอีกแล้ว
แหมมีผู้หญิงค่ะไปนอนแล้วลักษณะห่มผ้า
ผ้าที่ใช้ห่มก็เป็นผ้าสีเหลือง

มีความสุขอยู่ในกุฏิของพระ
มันเป็นภาพแบบนี้ ครับ

โอ้โหเห็นภาพนี้แล้วคุณรู้สึกกันยังไง?
ผมนี่รู้สึกทำไมผู้หญิงไปนอนเกลือกกลิ้งห่มจีวอนอยู่ในกุฏิ

มันจะมีเหตุผลอะไรที่จะฟังขึ้นกว่านี้ไหม

หรือเป็นผ้าสีเหลืองจากไหนที่คล้ายกับจีวรพระไหม
แต่หันไปหันมาดูด้านหลังผู้หญิงคนนั้นเหมือนเป็นพวงหลีดไหม

ใช่ค่ะนั่นก็คือกุฏิพระนั่นแหละค่ะคำตอบค่ะ
แล้วนี่คือหนึ่งในหลักฐานที่คนแชร์กันเยอะมากนะคะ
เขาบอกว่าถูกแชร์กันในกลุ่มไลน์ที่จังหวัดยะลาด้วยครับ
แล้วมันยังมีแชทหลุดออกมา
เป็นแชทการสนทนาของคนสองคนในลักษณะของการติดต่อขอซื้อบริการ

มีการส่งรูปคีย์การ์ดกุญแจไปให้ฝ่ายหญิงดูด้วย

แล้วมันก็มีภาพภาพที่เป็นรถเก๋งคันหนึ่งค่ะ
สีบรอนเงินไปจอดอยู่หน้าโรงแรมม่านรูด

พระนัดศรีกาไปมีอะไรกันในม่านรูด
อ้าวเหรอคุณบุ๊คใจเย็นเดี๋ยวเล่าต่อ
เขาบอกว่าทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ที่วัดแห่งหนึ่ง
อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดยาลาค่ะ
ไปพบกับพระที่ถูกกล่าวหาแล้วแหละ
ท่านเล่าแบบนี้ท่านบอกต้องฟังหลายเรื่องเลยนะ

เรื่องของรถที่คนบอกว่าเอาไปแชร์กันว่าอ้าว
เป็นการนัดเจอศรีกาไปที่หน้ามั่นรูด
อันนี้ท่านยอมรับเป็นรถของท่านจริง
แต่วันที่มันไปจอดตรงนั้นท่านไม่ได้ขับ

มีลูกศิษย์ขอยืมไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน
แล้วลูกศิษย์คนนี้มาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปรับภรรยา
ต่อมาลูกศิษย์เอามาคืนในเช้าวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน
แล้วท่านบอกไม่รู้จริงว่าภาพของรถนี้
มันมีรถไปปรากฏอยู่หน้าโรงแรมม่านรูด
หลังเกิดเรื่องเรียกมาต่อว่าแล้ว
ส่วนเรื่องแชทล่ะท่านชี้แจงว่ายังไง
ท่านบอกว่ามันไม่ได้เป็นแชทของท่าน
น่าจะเป็นการทำปลอมขึ้นมาเพื่อกลั่นแกล้งท่าน
อาจจะมีต้นเหตุมาจากความขัดแย้งภายในวัดหรือเปล่า
คงมีกลุ่มคนหนึ่งเสียประโยชน์และพยายามทำลายชื่อเสียงของท่าน
เท่าที่ฟังคือสองประเด็นแล้วที่ชี้แจง

ที่เป็นรูปมีผู้หญิงนอนอยู่บนเตียง
ตรงนั้นก็คือวันนั้นเป็นวันเปลี่ยนเสื้อผ้า
เปลี่ยนจีวรนะครับของสมเนร ก็เลยให้โยมเขาเข้าไปช่วยเอาจีวร

แต่จังหวะนั้นอาจจะว่าสามเณรเล่นกันหรือว่าอะไรกันก็ล้มลงไป
แล้วบังเอิญจังหวะนั้นมี ผู้หญิงคนนึงเขาก็มาเห็นจังหวะนั้นพอดี
ก็อาจจะถ่ายรูปไว้เราก็ไม่ทราบผู้หญิงคนนั้นคือใคร
ตรงนี้เราก็ไม่กล้าฟันทง เพราะเราไม่ไม่เห็น
แต่เขาอาจจะไม่ทราบว่าเป็นการให้จีวรสามเณรใหม่
เหรอเท่ากับในกุฏิเนี่ยจะมีผู้หญิงคนที่นอนห่มอยู่นี่
เพราะเมื่อกี้เล่นกับสามเณรอยู่แล้วไปนอนห่ม

กำลังจะบอกว่าในกุฏิไม่ได้อยู่สองต่อสองกับพระอยู่กันหลายคน
คือจะบอกว่าคือง่ายคือผู้หญิงคนนี้ศรีกาคนนี้เข้าไปแล้วเหมือนไปช่วยสามเณรเนี่ย
อาจจะไปช่วยเรื่องของการเปลี่ยนผ้าห่มจีวรแล้วอันนี้เป็นเป็นเป็นสามเณรใหม่
แล้วคนที่มาถ่ายคลิปแล้วก็คงแบบแล้วจังหวะเล่นกับสามเณรแล้วล้มลงไปนอนจังหวะนั้นพอดี
แล้วไม่มีพระพี่เลี้ยงที่จะไปช่วยดูแลสามเณรหรือว่าไง

ให้คุณผู้ชมฟังเอาเองนะว่าขึ้นหรือไม่ขึ้น
ใช่ค่ะแล้วผู้หญิงล่ะผู้หญิงในคลิปที่นอนห่มจีวรคุณคงอยากจะรู้เหมือนกัน
เธอเล่าแบบนี้เธอเล่าคล้ายๆกับพระเลยว่าวันนั้นเข้าไปในกุฏิจริงไปหยิบจีวรให้กับสามเณรใหม่เล่นกันแล้วก็เลยล้มลงไปนอน
จีวอนก็อยู่ในมือมันก็เลยบังเอิญเอาไปคลุมตัว
หรอปกตินั่งเล่นนอนเล่นอยู่ในกติแบบนี้เป็นประจำ ครับ
เพราะวัดนี้เขาอยู่กันแบบพี่น้อง
เหรอคือศรีกาอยู่ในกุฏินั่งเล่นนอนเล่นแบบนี้อยู่แล้วอย่างนี้นะ

ผู้ชายอยู่กันแบบพี่น้องได้นี่อยู่ในวัดนะ
บอกต่อว่าเธอไม่ได้อยู่ตามลำพังกับพระนี่ก็มีคนอื่นอยู่ด้วยตลอด
แล้วไอ้เรื่องของรถเนี่ยที่บอกว่ามีคนยืมพระท่านไปเธอ ไปจอดตรง
เธอบอกเลยลูกศิษย์คนนั้นเอาจริงเป็นแฟนเธอเอง
แต่แฟนเธออ้างว่าจะยืมกับยืมรถมารับเธอไปอ้างกับพระแบบนี้
สุดท้ายไปโป๊ะแตกเพราะไปเค้นกับแฟนแล้ว
ยอมรับสารภาพไม่ได้มารับเธอแต่ไปรับผู้หญิงอีกคนเข้าโรงแรม

ก็เลยกลายเป็นแบบนี้แล้วเรื่องที่เธออธิบายกับเรื่องที่พระอธิบายอัน
คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณเอา
แต่ตอนนี้ทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาของจังหวัดยะลาบอกว่า
เดี๋ยวจะตรวจสอบค่ะ
ต้องรอทางสำนักพุทธเขาตรวจสอบอีกทีนะครับ